ไปดูเรื่องของทองที่ร่อนกันที่คลองชลประธานที่ราชบุรีนะครับ
ไม่ต้องไปแล้วนะครับเพราะว่าทางจังหวัดเนี่ยเขาเอาเชือกมากั้นมาล้อมเอาไว้แล้วก็ประกาศแบบนี้ครับ
เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับถ้าเกิดเราเปิดพื้นที่เอาไว้
อาจจะมีผู้มาหาทองร่อนทองจากพื้นที่อื่นเข้ามาในพื้นที่ของเรา
ทำให้เกิดการระบาดหรือการติดเชื้อโควิดในพื้นที่เราได้นะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงขอความอนุเคราะห์พวกท่านนะครับเห็นใจกันด้วยนะครับ
โดยเบื้องต้นเราจะกั้นเชือกล้อมพื้นที่ไว้ก่อนนะครับ
ตอนนี้กำลังรอทำป้ายอยู่และตรงนี้ขอความกรุณานะครับ กลับบ้านนะครับ
เป็นคำเตือนครั้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคงจะไม่มีใครจะไปแล้วล่ะนะฮะ
เพราะว่าเหตุผลในการที่เขามากั้นเนี่ยคือสำคัญสำคัญคือป้องกัน โรคโควิด สิบเก้า แล้วก็ผิดกฎหมายพรบแร่ด้วย
คือใครจะมาร่อนทองเนี่ยถ้าตามตามหลักแล้วเนี่ยคือต้องต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อน
แต่บรรยากาศที่เห็นแบบนี้พอชาวบ้านมาถึงเห็นเชือกกั้นไม่มีใครกล้าลงไปแล้วล่ะครับ
รวมไปถึงร้านอาหารที่มาขายของด้วยก็ถูกสั่งให้หยุดขายทันที
สำหรับทองแล้วก็พระเครื่องต่างที่คนร่อนได้ก่อนหน้านี้นะครับ
ยังต้องพิสูจน์กันต่อว่าเป็นทองที่พบในคลองจริงหรือว่ามีใครเอามาทิ้งเอาไว้
เพราะอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับมันมีกระแสข่าวออกมาว่า
ประเด็นนี้ครั้งนี้เนี่ยมีการสร้างเรื่องขึ้นมาไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ